แอร์โหลดแล้วคุณล่ะโหลดหรือยัง
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย
คุยไฟมันธพัดค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่คุณแม่บ้านควรรู้ค่ะ

และต้นสัปดาห์แบบนี้และยังเป็นวันแรกของการทำงานของปี สองพันห้าร้อยห้า
เก้า ด้วย ว้าว ปีนี้มันต้องเป็นปีอะไรที่แบบมีแต่อะไรดีๆ
ดีแน่นอนและสำหรับใครที่ตั้งใจว่าจะทำอะไรนะ
ต้นปีไม่ได้คิดเลยว่าจะไปเที่ยวรอบโลกที่ไหนฉันจะทำธุรกิจอะไร
จะซื้อบ้านซื้อรถโอ้โหคุณผู้ชมค่ะอย่าทำอะไรต้องคิดตั้งแต่ตอนนี้
เพราะว่าเราจะได้วางแผนแล้วก็ลงมือทำให้สำเร็จไง
ใช่ตั้งเป้าหมายตั้งแต่แบบต้นปีเลยนะ
แล้วก็ค่อยพิชิตทีแบบว่าจุดมุ่งหมายของเรา

ประเด็นโหราแซ่บของเราในวันนี้เนี่ยนั่นก็คือ
หนุ่มสาวนักศัตริย์ไหน มีเกณฑ์เลือดตกยางออ
ตุ้มไหมอะ ตุ้มตุ้ม
ตกใจคุณคะจะเป็นเรื่องเล็กหรือว่าเรื่องใหญ่คุณผู้ชมค่ะ
แต่ว่าเราต้องรู้ไว้ก่อนเพราะว่าเราจะได้หาวิธีป้องกันจริงป่ะ
ใช่แล้วรู้ก่อนก็ป้องกันกันไปคุณผู้ชมค่ะ
แต่ว่าช่วงสุดท้ายของวันนี้นะคะต้องบอกก่อนเลยว่า
ยังแซ่บยังเสียเหมือนเดิมเหมือนเดิม
ต้นปีต้องเสียกว่าเดิมสิเธอไม่ได้นะ
ใช่ต้องเสียกว่าเดิมคุณผู้ชมเพราะว่าเรายังมาต่อเนื่องอยู่กับการแดนส์
แบบว่าแบบปลายปีที่แล้วเราก็แดนส์กระจายมากๆเลยนะ
การแดนแบบใหม่เธอสุดเลยดูนะดูนะ
โอ้โห อ๋อคุณผู้ชมค่ะแอว่านะให้ปุยฝ้ายทำไปคุณผู้ชมอาจจะแบบไม่เห็นภาพ
ดูอะไรที่เจริญหูเจริญตากันคุณผู้ชม
แต่ว่าแบบก่อนที่จะไปเจอคุณครูนะคะ คือแบบตอนนี้แบบผู้ชายมารอ ใช่ผู้ชาย เฮ้ย my god ต่อไปนี้ช่วงของเราจะมีช่วงผู้ชายในฝันเหมือนตอนของพี่
อ๋อมพี่ไอซ์เหรอ ทำไมอะ เดี๋ยวหยุดมโนแป๊บ หยุดค่ะปุยฝ้ายลืมไปได้ยังไง
ผู้ชายคนนั้นนั่นก็คือพี่หมอโจ้ไงยู
ลืมไปได้ไงขาอวบขนาดนั้น ตายแล้วฉันต้องไปเจอแล้วคิดถึงขาอวบขาอวบ ใช่อะสิ
นี่ได้เลยค่ะถ้าอย่างนั้นนะคะตอนนี้เราไปพบพี่หมอโจ้กันเลยดีกว่าค่ะ
กับช่วงโหราแซ่บ by ซินแสโจ้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ด้วย

รู้สึกว่าแบบหน้าตาพี่หมอจะดูสดใสเปล่งปลั่งแบบนี้
เขาเรียกว่าได้รับอิทธิพลจากสองสาวนี่แหละ ทำให้ผมเลยดูมีราศีขึ้นขึ้นมาบ้างใช่ไหม ตลอดเลยปุยฝ้ายก็ต้องคิดอะไรกับปุยฝ้ายแน่ๆเลยอะ สองคนนั่นแหละ
โอ้ดี มีควบสองอันนี้ อ๋อ น่าจะใช่เพราะว่า
สัปดาห์ที่แล้วคุณผู้ชมเราอัปเดตดวงประจำปี ห้าเก้า กันไปแล้ว วันนี้นะคะเราจะมาต่อกันที่

ไม่เอานะไม่อยากเลือดตกยางออกนะเธอแต่ว่าก่อนที่เราจะมาดูโหราแซ่บกันเนี่ยเรามาอัปเดตดวง
ประจำสัปดาห์กันค่ะ ในวันที่ สี่ถึงแปด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้นะคะ แต่นักกษัตริย์เป็นยังไงบ้าง ครับ

ในสัปดาห์นี้นะครับของคนที่เกิดปีชวดนะครับหลังจากปีใหม่ที่ผ่านพ้นไปแล้วเนี่ยนะครับก็
ลักษณะพื้นฐานดวงนะครับก็ยังเขาเรียกว่ายังถ้าพูดถึงตามหลักดวงจีนเนี่ย
มันยังไม่พ้นปีไม่เกื้อหนุนนะครับ ยังไม่พ้นนะฮะ ยังไม่พ้น
เพราะว่าถ้าจะพ้นเนี่ยก็คือต้องเป็นเขาเรียกว่าตุ๊ดจีนเป็นต้นไป
ก็คือในจุดจีนปีนี้จะตรงกับวันที่ แปด กุมภาพันธ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยยังมี
คือพูดง่ายว่าถ้าดูดูดวงสากลเนี่ยเข้าสู่ปีใหม่แล้วคือเข้าสู่ปีเข้าสู่ปีวอกแล้ว
แต่ดวงไทยดวงไทยคือสิบสามเมษาก็ถือว่ายังไม่เข้าสู่ปีวอกนะครับ
ดวงจีนก็ยังไม่เข้าสู่ปีวอกเพราะฉะนั้นเนี่ยปีชวดเนี่ยก็อีกไม่กี่
เขาเรียกไม่กี่อาทิตย์ก็จะเข้าสู่ปีที่สมพงษ์กับตัวเองแล้ว นะครับ รออีกนิด
ในช่วงนี้เนี่ยโดยภาพรวมแล้วเหมือนกันนะครับก็ยังเขาเรียกว่ามีความโดดเด่นแล้วก็ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องด้วย
โอ้โหดีนะคะดีนะคะชื่นใจอ่ะแต่พอหลังกุมภาไปปั๊บเขาจะสำเร็จมากกว่านี้อีก
ว้า ว เลิศเลยอะ ค่ะว้าวเลย อะ อะต่อไปปี ฉลูนะ ครับปีฉลูนะครับในช่วงนี้เนี่ยในสัปดาห์นี้เนี่ยหลังจากที่เพิ่งผ่านพ้นเทศกาลไปเนี่ยก็ยังไม่ควรที่จะหักโหมนะครับต่อกันที่ปีฉลูค่ะ
แล้วก็ ในส่วนของในช่วงนี้เนี่ยผมอยากให้ระวังเรื่องของการป่วยล้มหมอนอนเสื่อเข้าโรงพยาบาลเข้าคลินิกด้วย
ปีฉลูนะ นะครับ ใช่ครับ ก็ต้องดูแลสุขภาพกันนิดนึงนะคะ ไม่ประมาทด้วยแล้วก็ทำงานเสร็จก็พักผ่อนกันดี
รีบบริจาคเลือด เหมือนที่พี่หมอโจ้บอกแก้เคล็ดนิดนึง เออทำสิ่งดีๆต้อนรับแบบปีใหม่ อืมแก้เคล็ดไง ปีใหม่ก็ถือว่าทำบุญไปด้วยนะคะ ใช่ นะครับ
ต่อไปก็ปีขานนะครับคนที่เกิดปีขานนะครับในสัปดาห์นี้เนี่ยบางทีจะมีความรู้สึกลางสังหรณ์ขึ้นมาว่าเหมือนกับเป็นช่วงที่มีสัญญาณอ่อนๆในเรื่องของความวุ่นวาย
ในเรื่องของการมีปัญหาในเรื่องของความไม่ราบรื่นเนี่ยจะเข้ามาแทนที่ เพราะฉะนั้นรู้อย่างนี้แล้วนะครับเราก็พยายามปล่อยวาง อืมค่ะ
จะเจอพูดง่ายว่าเจออะไรที่มันไม่โสภาเราก็ปล่อยว่างคือทำใจสบายเอานะมันช่วงไม่ดีอะ
สบายๆกับมันละกัน ยอมรับมันไปนะคะ ต่อไปที่ปี
อย่างเช่นทุกเรื่องเลยครับอย่างเช่นอาจจะมีงานชนกันแล้วก็บางทีงานบางงานไปทำแล้วก็อาจจะต้องรออีกสักพักหนึ่ง
กว่าจะได้ตังค์อะไรอย่างเงี้ยคือมันจะถามว่าได้ไหมได้
ไม่เป็นไร ขอให้ได้ขอให้ได้ ไม่เป็นไรงานชนกันแสดงว่างานเยอะนะเธอ
ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ต้องฟันฝ่านิดนึงฟันฝ่าผ่านไปได้เนี่ยก็จะได้อะไรกลับมาเยอะเหมือนกัน
นะครับ เราต้อง strong เห็นไหม สู้ค่ะ
ตรองค่ะ ปีมะโรงล่ะคะ สู้ค่ะ ต่อไปคนที่เกิดปีมะโรงนะครับในรอบสัปดาห์นี้นะครับ
สะสางธุระเก่าๆที่ค้างไว้

ดินพอก หางหมู ด้วยเนาะ ใช่ ต่อไปปีมะเสงค่ะ จะเกิดปัญหานะ อืมเออประมาณ นั้นนะครับอะคนที่เกิดปีมะเสงนะครับในช่วงนี้นะครับบอก

ปีมะแม่นะครับก็ในตามหลักโหราศาสตร์จีนนะครับถือว่าเข้าสู่เดือนชงอย่างเต็มตัวแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงนี้นะครับขอให้ระวังปัญหาบางอย่างที่ไม่คาดคิดว่าจะ
เกิดมันจะเกิด ประมาทไม่ได้เนาะ ใช่ใช่ทุกเรื่องเลยต้องใส่ใจรายละเอียดด้วย เพราะฉะนั้นคือเขาเรียกเรื่องจุกจิกหยุ่มหยิมเนี่ยอย่า อย่ามองข้าม อย่ามองข้าม
เดี๋ยวมันจะแบบบานปลายกลายเป็นเรื่องใหญ่ถ้าไม่แบบว่าแก้หรือระมัดระวังก่อนเนอะ
เกิดปัญหาอะไรก็แก้แต่เนิ่นกันแล้วกันนะคะ
เอาละค่ะ และตอนนี้นะคะก็ยังเหลืออีกสี่นักษัตริย์ด้วยกัน
แต่ว่าช่วงหน้านะคะเราจะกลับมาพูดคุยกันถึงเรื่องประเด็นแซ่บกันด้วย

เรากำลังพูดถึงเรื่องนักกษัตริย์ไหนที่มีเกณฑ์แบบเลือดตกยางออก นี่ไงนี่ไง
เลือดออกปากแล้วแดงจ้ะ นี่ตบกันเอง อุ้ยโดนตบปากเลย ตบด้วยปาก

เอาละค่ะเดี๋ยวเรากลับมาอัปเดตกันต่อในช่วงหน้าตอนนี้